ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ส่งผลกระทบกับคนบันเทิงค่ะ

คุณผู้ชมเรานำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
บ้านของพระเอกชื่อดังคุณมิคทองระยะน้ำท่วม
ผ่านมาสามวันตอนนี้ท่วมมิดชั้นหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้ระดับน้ำที่บ้านเกิดของมิกที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีคุณผู้ชม

น้ำท่วมเกือบจะมิดชั้นหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชม
จมอยู่ใต้น้ำไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะตามภาพที่เห็นหน้าจอค่ะ
ทีมงานองค์กรทำดีของแม่บุ๋มนะคะ
ก็เข้าให้การช่วยเหลือคุณผู้ชม
นำสิ่งของจำเป็นถุงยางชีพไปให้นะคะ
ซึ่งคุณแม่ของน้องมิ๊กเนี่ยก็เป็นตัวแทนชาวบ้าน
คอยออกมารับข้าวของด้วยคุณผู้ชม
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปที่หนุ่มมิกนะคะ

เจ้าตัวบอกว่าสถานการณ์น้ำที่บ้านหนักหนาสาหัสมากจริง
ถ้าเคลียร์คิวถ่ายละครได้ก็จะรีบกลับบ้านไปดูคุณแม่ทันทีค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่บ้านกับญาตินะคะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จากคุณมิกกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังหาวันที่ไม่ได้ถ่ายละครนะครับ

ไปเจรจาคุณแม่ครับว่าแบบ ว่าคุณแม่ยังจะอยู่ไหม
หรือว่าแบบจะออกมาข้างนอกหรือว่ามาอยู่กรุงเทพกับผมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แม่ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมครับว่าแม่ก็ยังอยู่นะครับ
เพราะว่าที่นั่นก็มีญาติอยู่เยอะ
ครับผมเขาก็อยู่กับญาติญาติอยู่กับหลานนะครับผม
ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมที่ที่ส่งมานะครับผม

คุณผู้ชมภาพที่เห็นด้านหน้าเนี่ยคือคุณแม่เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ

หลังจากนั้นค่ะคนที่คอยช่วยเหลือไปดูสภาพความเสียหาย
นี่คือบ้านนะคะที่ที่ฉันเคยไปทำข่าวที่เล่าให้ฟัง
แจ๊คเดี๋ยวขอถามนิดนึงบางกระแสข่าวบอกว่าโอ้โหแม่คุณมิกนี่แบบน้ำตรงน้ำตาโอ้โหมาเป็นสายเลยเพราะน้ำท่วม

คือจริงๆไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะคือว่าคุณแม่เนี่ยตอนนี้คือไม่ได้คือบางข่าวก็บอกว่าคุณแม่อพยพออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะ คะซึ่งมิกบอกว่าจริงๆไม่ใช่เลยคุณแม่มารับของเสร็จปุ๊บนะคะด้วยความที่รักบ้านนะคะก็ กลับไปอยู่ที่บ้านเออค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีญาติญาติคอยอยู่แกก็จะทำกับคงกับข้าว คือบ้านน่ะใกล้วัด แล้วก็บางยังคิดถึงพระท่านกลัวไม่มีอะไรจะฉันจะทานน่ะนะคะก็ยัง ทำกับข้าวถวายอยู่นะคุณผู้ชม ส่วนมิกก็บอกว่าอะคือก็โทรบอกแม่นะคะว่าแม่ก็คือระวังเนื้อระวังตัวนะถ้าลื่นล้มเสร็จปุ๊บมีญาติโทรมาบอกปุ๊บผมจะรีบขัค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ บรถเนี่ยไปลักพาตัวแม่มาเลยไ ปอุ้มมากลับ อา
มาเลยเพราะว่าด้วยความเป็นห่วงอะนะคะ ก็ต้องติดตามตลอดแหละตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมมันไม่น่าไว้วางใจจริงๆนะ คะ อืม ใช ค่ะ ใช่ค่ะ คือระดับ น้ำสูงแหละแต่ด้วยความว่าคุณแม่เป็นคนใน พื้นที่ก็คิดว่าเออ่ น่าจะยังรับมือไหวอยู่แต่ ถ้ามากกว่านี้ต้องรีบออกแล้วนะแม่นะ อืมค่ะ